กที่แล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องความจำ

แล้วจริงคือเพื่อนกันเนี่ยเข้าใจได้

ดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นกันหลายบ้านแล้วเป็นกันหลายคู่ด้วย
เหมือนกับคู่รักสุดฮอตอย่างเจเจกับต้าเหนิงคุณผู้ชมค่ะ
คือใครจะไปคิดเนาะว่านุ่มเจเจกฤษณภูมิเนี่ย
เขาก็เป็นนุ่มขี้ลืมเหมือนกัน

ลืมจนบอกไม่ได้ว่าลืมอะไรบ้าง

ใช่คือเป็นขนาดนั้นเลยค่ะ
แล้วด้านหวานใจคนสวยอย่างสาวต้าเหนิง
เวลาแฟนเขาขี้ลืมแบบนี้เขาก็มีวิธีรับมือ

คือเขาก็มีงอนในช่วงแรกแต่หลังคือแบบ

มันก็ต้องหาวิธีรับมือถูกต้องไหม
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นแบบเป็นสาวขี้น้อยใจ

แต่จะวิธีการของเขาในการรับมือกับแฟนนุ่มที่ขี้ลืมแบบนี้
เขาต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เอาจริงไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจต้องชดเชยอะไร
ว่าพออยู่กันมานานมันก็เริ่มชินที่แบบมันเป็นแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย

แรกๆก็จะคุยว่าเออมันเป็นอะไรแบบนี้
แบบนี้แต่ว่าหลังๆเราว่ามันแก้ได้เราก็ก็
คือผมว่าแบบทุกปัญหามันเกิดการคุยกันอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าว่าใครจะแก้ไม่แก้
คือถ้าหนึ่งไม่แก้ก็ไม่เป็นไร
อันไหนที่มันแย่แล้วถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็โดนด่าไปเรื่อยๆ
ใช่หนักๆหนูไม่ค่อยบ่นแล้วอะ
หลังไม่บ่นแล้วหลังจะเป็นเวงเงียบไปเลย

ก็ไม่ต้องบ่นก็เงียบให้รู้สึก
แต่ดิฉันก็เคยทำไอ้เงียบแบบนี้
บางทีมันแก้ไม่ได้ไงของแบบนี้คนมันขี้ลืมจริง

ลืมไปเลยว่ามีสามีแล้ว อันนี้ ยายนี้มาแรงมาก
ดีสักทีแต่ก่อนอื่นก่อนใดเจเจต้องไปแก้นิสัยขี้ลืมก่อน
ไม่ใช่เจเจจะลืมอะไรก็ได้ลืมใครก็ได้
ยกเว้นอย่าลืมต้าเหนิง

แกงส้มกับดาวโอเกะกันบ้างดีกว่าคู่นี้
โอ้โหเห็นในโซเชียลมีแต่ความหวาน

นี้เลยดีกว่าทั้งสองคนไม่ปล่อยให้กองเชียร์รอนาน
แต่งกับคนนี้แน่นอน
แต่งเมื่อไหร่อดใจรออีกนิดก่อนนะคะ
เอ้ยรอเขาก่อนรอเขามาขอก่อน
เรื่องแต่งงานใช่ไหมครับคือมันมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ
นี่คือสิ่งที่เขารอเลยนะวันนี้เพราะเขารอเลยไหม
เขารอคำยืนยันแบบยืนคู่กันแบบนี้
อย่างเป็นทางการ ถูก ต้อง ใช่ เพราะว่าปกติหนูเป็นคนพูดคนเดียว
ก็จะมีชาวเน็ตมาเขียนว่าผู้หญิงสมัยนี้อะไรอย่างนี้
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออพี่เขามายืนยันด้วยมันก็ดี
ไม่หรอกค่ะคือเราก็ยังแบบเผื่อใจไว้ตลอดแหละ
อายุเราก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
หนูก็รู้สึกว่าจิตใจมนุษย์เนอะมันก็ไม่รู้อะ

ไม่รู้คุณไปถามใครไม่รู้แต่ถ้าสำหรับผมผมไม่เคยหวั่นไหวอยู่แล้ว
ขอยืมคำคุณก้าวไอเรามันก็เท่ซะด้วย
แต่ผู้หญิงมาเราไม่เคยหวั่นไหวหรอกเพราะว่า

เออ ชนะแล้วค่ะ
ชนะแล้วค่ะ เออครับผม

คู่นี้คบกันมานานแล้วมันไม่ค่อยมีโมเมนต์แบบนี้ไง
อันนี้ก็เป็นคำยืนยันและพยานเยอะแยะมากมาย
สื่อมวลชนรวมไปถึงเราทั้งหมดในสตูนี้ด้วย
แกงส้มจ๋าสังเกตไหมหัวไมค์มาทุกช่องนะจ๊ะ

คุณผู้ชมพูดอะไรรับรองว่าหนุ่มส้มเขาทำแน่นอน